มาตรการการปฏิบัติตัวในช่วงสงกราน
แต่บางพื้นที่บางจุดเนี่ยค่ะ
เขาก็ไม่ทำตามข้อบังคับข้อแนะนำ
ข้อกำหนดอะไรเล่นน้ำสงกรานกันแบบโอ้โห

แล้วก็เต้นกันอย่างเมามันด้วยเขาก็เลยถามว่า
ไม่กลัวเหรอไม่กลัวโควิดสิบเก้าเหรอ

อันนี้เมาโอ้โหสิบสามเมษายนค่ะ
ในคลิปเขาก็เขียนบรรยายเอาไว้ว่า

เป็นขบวนแห่มีรถสิบล้อมีเครื่องเสียงร้องรำทำเพลง
แต่ ขวดเบียร์ถังเบียร์เมากันมา
อีกคลิปก็จะเป็นวงดนตรีกลางแจ้งอะค่ะ

แต่มันเป็นการเต้นที่คุณผู้ชมลองดูใกล้
ใครใส่หน้ากากอนามัยบ้างไหมเนี่ย

แล้วถือแก้วกันทั้งนั้นเลย ถือแก้วถือขวด แล้วอย่างเงี้ย มันเสี่ยงนะ
ถึงจะบอกว่าอ้าวก็ไม่ได้สาดน้ำนี่ก็ไม่ได้เล่นน้ำนี่แต่แบบไม่ใส่หน้ากากเลยดื่มเมากันด้วย คน
ก็เลยแสดงความคิดเห็นด้วยความห่วงใยอะค่ะ คลิปนี้คนแชร์เยอะนะ บอกว่ามันเข้าข่ายฝ่าฝืนหรือเปล่าครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นน้ำก็ตามแต่
แล้วบางอย่างมันเหมาะสมไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
คนก็แสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลว่า

ด้วยความเป็นห่วงล่ะค่ะไม่ใช่อะไร

เข้าใจว่าหลายท่านก็อาจจะมองว่าโอ้โหมันก็แม่

เข้าใจคือทุกคนคิดถึง